คนส่งก็อยากให้ถึงคนรับคนรับก็อยากจะได้
ส่งของกลายเป็นว่าลูกค้าคนรับอะค่ะ
ต้องไปคุยหาพัสดุของตัวเองที่

อย่างที่เห็นนะครับของกองมหึมา
ที่ ยังไม่ถูกส่ง
โอ้โห จะเจอไหมเนี่ย

เซ็งแน่นอนถูกไหมคะ

ปลายทางมาเจออะไรแบบนี้เราคงเซ็งหรือคนรับ

ใช่แล้วช่วงนี้คือเขาส่งกันเยอะใช่ไหมครับ
พวกบอลสีอะไรด่างนะคะ

พนักงานไม่มีเงินเดือนบริษัทเฟรนชาย

นั่นคือลูกค้าทั้งหมดเลยนะ รอของรอมานานมากปกติแล้ว
คือเต็มที่อะสามวันห้าวันต้องได้
บางคนนี่คือรอครึ่งเดือนยังไม่ได้ของ

พยายามโทรถามโทรถามบริษัทนี้
ปรากฏว่าไม่มีพนักงานส่งให้ไม่มีพนักงานพนักงานออกไปหมดแล้วนะคะ
ถามว่าเกิดอะไรขึ้นคะหลังจากที่คลิปนี้ถูกแชร์ออกไปนะคะว่า
ความเห็นเนี่ยแบ่งเป็นสองส่วนหนึ่งความเห็นมาจากลูกค้าแน่นอน
ลูกค้าร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีใครพอใจหรอกค่ะถ้าเกิดว่าส่งของแล้ว
พัสดุมาค้างเติ่งแบบนี้นะคะนี่บางคนบอกว่าแล้วอย่างนี้ของที่ส่งเมื่อไหร่จะไปถึง
แบบนี้ใครจะหยิบอะไรก็หยิบได้นะสิผมก็เคยไปค้นหาของเองที่บริษัทนี้ห่วยมากนะคะ
มาดูในมุมของอดีตพนักงานของบริษัทขนส่งพัสดุเอกชนคนหนึ่งนะคะ
เขาบอกว่าผมเติมน้ำมันสามร้อยอันนี้น่าเห็นใจผมเติมน้ำมันสามร้อย
ได้ค่าจ้างร้อยสามสิบแปลว่าอะไรคะขาดทุนร้อยเจ็ดสิบบาท
เอาแล้วใครจะทำล่ะฮะ นี่ค่ะออกสิคะรออะไรไม่มีใครทำค่ะ
นี่เห็นไหมนี่แล้วก็มีความเห็นอีกคนหนึ่ง
บอกว่าผู้ประกอบการต้องเห็นใจลูกน้องด้วยว่าเขามีรายได้เพียงพอหรือเปล่า
กับค่าแรงหรือไม่ค่าน้ำมันค่าซ่อมรถ
ลูกน้องอยู่ไม่ได้บริษัทก็อยู่ไม่ได้ซึ่งก็จริงอันนี้ต้องฝากเลยนะครับ
สำหรับผู้ประกอบการไม่ใช่เฉพาะบริษัทขนส่งอย่างเดียวนะคะ
บริษัทนั่นแหละถ้าลูกน้องคุณอยู่ไม่ได้คุณก็อยู่ไม่ได้เหมือนกัน